ให้ดูข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยมันก็สะเทือนใจเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเด็กเล็กทั้งสองข่าวเลยค่ะ
ข่าวแรกเป็นเรื่องที่พนักงานผู้หญิงคือคุณแม่คนนึงติดโควิด
ทีนี้พอตรวจผลว่าติดโควิดแล้วเนี่ยเตียงมันยังไม่มีต้องกลับมารอที่คอนโด
ทีนี้พอกลับมารอที่คอนโดก็เลยทำให้ลูกชายสี่ขวบติดโควิดไปด้วย
อาการแม่เนี่ยแย่ลงแล้วนะอาการหนักแล้วเตียงก็ยังไม่มีหกวันแล้วดูคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าค่ะติดกับลูกชายด้วยลูกชายวัยแค่สี่ขวบเองนะคะ
ตอนนี้อาการเริ่มแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก ไอเจ็บปอดแล้วค่ะ อาการเริ่มแย่แล้วค่ะ แต่โรงพยาบาลยังปฏิเสธอยู่นะคะ
ป้าไม่มีเตียง รบกวนช่วยหนูด้วยนะคะ หนูอยากหายจากโควิดค่ะ
คือตอนนี้เริ่มกลับมีภาพมีคลิปอะไรแบบนี้มาอีกแล้วนะฮะในการขอความช่วยเหลือเรื่องของการรอเตียงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วที่อยู่ด้านหลังไหมคะน้องที่กระโดดโลดเต้นอยู่เนี่ยค่ะเป็นเสียงลูกชายวัยสี่ขวบที่ติดโควิดด้วย
โรงพยาบาลบอกว่ายังไม่มีเตียงว่างอาการเธอก็แย่ลงนะคะ

ติดโควิดทั้งแม่ลูกหกวันแล้วหมอบอกเตียงไม่ว่าง
นางสาวเมธาวดีอายุสามสิบเอ็ดปี
ลูกจ้างบริษัทย่านบางจาก
พักอยู่คอนโดในซอยอ่องเอี่ยมบางนาตราด สามสิบสอง
มีอาการยี่สิบมิถุนา
ตรวจยี่สิบสามมิถุนาที่โรงพยาบาลแถวบางนา

ทีนี้เจ้าหน้าที่ให้กลับมาที่บ้านให้ทานยาให้รอเตียง
พอกลับมาถึงที่คอนโดก็อย่างที่บอกค่ะ
ก็ทำให้ลูกชายวัยสี่ขวบติดโควิดไปด้วย
ทีนี้พอโทรไปหาที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็บอกแค่ว่าเตียงยังไม่ว่าง
วันแล้วนะคะอยากให้โรงพยาบาลรับตัวไปรักษา
อาการของเธอตอนที่ไลฟ์เนี่ยก็แน่นหน้าอก
มีอาการไอหายใจไม่สะดวกแล้วก็ห่วงลูกชายนะคะ

บอกว่าลองต้มน้ำสมุนไพรช่วงที่รอหมอนะ
ต้มกระชายต้มขิงต้มขาตะไคร้เนี่ย
เอาน้ำส้มสายชูมาต้มแล้วก็ดมควันบ่อย
ทำตามน้องคนนึงมันเคยออกข่าวก่อนหน้านี้

บางคนก็บอกว่าซื้อฟ้าทลายโจรที่ร้านขายยามากิน

โดยเฉพาะเรื่องเตียงสำหรับผู้ป่วยที่อาการหนักนะคะ
นอกจากนั้นคุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่งที่อีกภาพหนึ่งที่จะเอาให้ดู
ก็เกี่ยวกับเด็กเหมือนกันเดี๋ยวขอดูภาพ
เด็กที่นอนอยู่ปลายเตียงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
น้องอายุสองขวบค่ะคุณผู้ชมนอนอยู่คนเดียว
เพราะอะไรพ่อของน้องติดเชื้อโควิด
แล้วอาการสุดหนักพ่อเสียชีวิตนะคะ
แม่ของน้องก็ต้องแยกตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
แล้วในโพสต์เนี่ยเขาก็เขียนข้อความเอาไว้
บอกว่าไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริง
ภาพของคนป่วยที่นอนรอเตียง
หลายคนต้องออกมาไลฟ์สดยกมือไหว้ทั้งน้ำตา
อนวอนขอที่รักษาแม้กระทั่งภาพของเด็กตัวน้อย
สะพายเป้เดินขึ้นรถพยาบาลไปลำพัง
พ่อแม่ทำได้แค่ปาดน้ำตามองลูก
ข่าวแบบนี้เริ่มมีให้เห็นจนชินตา

บอกว่าดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด

เนี่ยค่ะ หลายคนเห็นภาพเห็นคลิปแล้วก็สะเทือนใจ
อะงั้นเดี๋ยวเรา ดูมุมที่ประทับใจกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

มุมประทับใจข่าวนี้ที่จะเอาให้ดู
โพสต์เรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือกัน
ของพยาบาลของหมอของคนไข้เพื่อเด็กน้อย

ในโพสต์เนี่ยนะคะคุณหมอเขาระบุข้อความเอาไว้
บอกว่าสภาวะวิกฤตก็มีเรื่องราวที่ดีแทรกมาให้เราเห็น

เคสหนึ่งรับตัวมาจากฮอสพิเทล
เป็นพ่อลูกลูกอายุสองขวบ
พ่อเนี่ยอาการไม่ดีนะคะหอบเหนื่อย
จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจแต่พ่อเนี่ยไม่มีเอกสารต่างของลูกเลย
ทีนี้ไม่รู้จะติดต่อแม่เด็กยังไงค่ะ
เพราะรู้ว่าแม่ก็ป่วยรักษาตัวอยู่ที่อีกโรงพยาบาลนึง

ท้ายที่สุดแล้วขอบคุณหัวหน้างาน อี อาร์
ขอบคุณพี่อ้อนเวรศูนย์รีเฟอร์
ประสานขอเอกสารใบเกิดของน้องใบสูติบัติเนี่ยนะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลที่รับผิดชอบฮอสพิเทลจนดึก
ก็ได้เอกสารติดต่อโรงพยาบาลที่คุณแม่รักษาตัวอยู่
แต่ทีนี้ดึกมากแล้วแพทย์เวรอายุรกรรมโควิดเนี่ย
ก็โทรมาปรึกษาว่าจะเอายังไงดี
ท้ายที่สุดตัดสินใจให้น้องพักอยู่ที่วอร์ดโควิดก่อน
แล้วก็มีผู้ป่วยหลังคลอดที่เป็นโควิด
เขาอาสานะจะดูแลน้อง
รวมถึงมีพยาบาลตึกเด็กที่มาขึ้นเวรพอดีเลย
แล้วก็มาร่วมดูแลน้องสองขวบด้วย
ศูนย์รีเฟอร์ก็ประสานส่งตัวน้องถึงมือคุณแม่แล้วนะคะ
เป็นการช่วยเหลือกันของทุกฝ่ายจริง
ขอบคุณบุคลากรทุกระดับในสภาวะวิกฤตขนาดนี้
สู้กันมาแบบไม่ย่อท้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลผู้ป่วยทุกคน
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันในโพสต์ลงท้ายแบบนี้นะคะ